กรณีนี้ค่ะรั้วบ้านของคุณพี่คนนี้น่าจะมีการชำรุด
ก็เลยทำให้ล้มทับพี่เขาแบบนี้แหละค่ะ
มันหนักนั้นน่ะถูกสังเกตช่วงเวลาที่คุณพี่เสื้อแดงเนี่ยปิดประตูนะครับ
นึกว่าจะปิดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วสักพักนึงเนี่ยมันเอ็นโน้มลงมาทับพี่เขา
ก็ใช้แรงที่มีอยู่เนี่ยประคองประตูนะคะเหมือนกับว่าเหมือนจะไม่หนัก
แต่ดิฉันว่ากำลังแรงคนเนี่ยยังไงก็น่าจะสู้ยาก
ยังดียังเป็นผู้ใหญ่นะ นึกภาพถ้าเป็นเด็กตัวเล็กเลย ใช่ พับมิดเลยนะ
ใช่รวมไปถึงหน้าประตูรั้วสูงกว่านี้หรือเป็นแบบทึบที่มันหนักกว่านี้เนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้นเตือนกันแล้วกันคุณผู้ชม
ข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ในบ้านไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่มันเป็นเหล็กแบบนี้บางทีมันอาจจะขึ้นสนิมได้
ใช่ไหมคะลองสำรวจตรวจสอบกันหน่อยว่ามันยังใช้งานใช้การได้ดีอยู่ไหม
ถ้าไม่ดีก็ต้องรีบเปลี่ยนเพราะถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้มันไม่คุ้ม
ต้องมาเสียค่ารักษาพยาบาลต้องมาเสียค่าซ่อมแซมเสียอกเสียใจเสียเวลากันไปอีก
ยังไงตรวจสอบกันให้ดีเป็นห่วงเป็นใยเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ ค่ะเรื่องของอุบัติเหตุที่ประตูหล่นทับคนแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบที่บ้านของคุณให้ดีแล้วกันเนาะว่าอุปกรณ์ต่างๆชำรุดหรือเปล่านะคะ